พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดนครนายกหน่อยนะคะ
เกิดเหตุเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
มูลค่าความเสียหายเนี่ยคือประเมินเบื้องต้นเนี่ยนะคะสองล้านห้าแสนบาทไม่เยอะนะคะ
ทีนี้เราไปคุยกับเจ้าของเจ้าของบอกว่าตอนนี้ยังไม่รู้สาเหตุจริงว่าเกิดจากอะไร
จะถูกวางเพลิงหรือเปล่าแต่ผมไม่เคยมีคู่อรินะ
ใช่พี่บุ๊คก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าถูกวางเพลิงหรือเปล่า
ครับผมไม่เคยไปขัดประโยชน์กับใครทางธุรกิจนะ

ราคาเฉลี่ยคันละกว่า หกหมื่น บาท
มูลค่าความเสียหายตอนนี้ประเมินเบื้องต้นเอาไว้ก่อนคือ
มากกว่า สองล้านห้าแสนบาท
มีชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิงของอบตสาริกา
พร้อมกับรถดับเพลิงมาช่วยกันฉีดน้ำดับเพลิงสกัดไฟแบบนี้ค่ะ
แต่ตอนนั้นต้องยอมรับว่ารถก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยนะคะ
โดยเฉพาะยางต่างทำให้ไฟโหมไหม้อย่างรุนแรง

ก็เดินทางเข้าไปอีกครั้งหนึ่งไปดูความเสียหายที่เกิดขึ้น
บอกกับทีมข่าวบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยชาวบ้านที่เห็นบอกว่าไฟลุกไหม้จากภายในโกดัง
ซึ่งตอนที่เห็นไฟไหม้เนี่ยตอนนั้นไฟไหม้โกดังไปแล้ว
ก็ไม่รู้ว่าต้นเพลิงมาจากจุดไหนเนื่องจากจุดนี้ ไม่มีคนดูแล
ในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีได้นำรถเข้ามาเก็บที่โกดัง
ส่วนสาเหตุเจ้าของบอกว่าคาดการณ์ไว้หลายอย่าง
เช่นแบตเตอรี่ของรถเนี่ยอาจจะช็อตก็ได้ อันนี้ก็เป็นไปได้ครับ
ปิดสวิตช์ทุกคัน อ่าฮะ เจ้าของบอกว่าทำกิจการนี้มากว่าสิบปี
ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะอีกประเด็นหนึ่งที่มีการตั้งข้อสังเกตเหมือนกัน
ก็คือเรื่องของการลอบวางเพลิงเจ้าของบอกว่าก็ไม่ได้ตัดประเด็นนี้ทิ้ง
แต่ลองกลับไปนั่งย้อนคิดเอ๊ะตัวเองก็ไม่เคยมีปัญหากับใครนะคะ
แล้วก็ในพื้นที่เนี่ยมีตนเพียงเจ้าเดียว
ให้บริการเช่ารถเอทีวีแก่นักท่องเที่ยวคือถ้าเกิดว่าจะมีคนอื่นเนี่ย
ก็จะแบ่งโซนใครโซนมันตามสนามที่จัดไว้ให้
คือเท่ากับไม่มีคู่แข่งทางธุรกิจในพื้นที่ของเขานะฮะ
ความเป็นไปได้มันก็เป็นไปได้ทั้งหมดอะพี่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มัน
น้อยว่ามันจะมาจากจุดไฟลัดจากตัวรถเองเนาะ เพราะว่ารถทุกคัน
สักห้าสิบเมตร ถึงเจ็ดสิบเมตรเนี่ย
เขาจะมาถึงก็มีเปลวไฟขึ้นเต็มโกดังแล้วอืม
ก็เลยไม่รู้สาเหตุว่ามันจะจุดเริ่มต้นที่ไฟขึ้นมันขึ้นจุดไหน